คุณผู้ชมยังจำคดีของเรสบ้านตูมวัยรุ่นวัย สิบเจ็ด ปี
ที่ถูกแก๊งโจมารุมทำร้ายเสียชีวิตคาสนามบอลที่ขอนแก่นได้ใช่ไหมคะ

คือเรื่องนี้มันก็สืบไปจนถึงว่าคนที่จ้างมาให้มาทำแบบนี้คือใคร
แล้วก็มีชื่อของเทพบุตรโซโลตามหากันอยู่นานค่ะ
จนตอนนี้ยังไม่เจอตัวนะคะแต่ว่ารู้ข้อมูลแล้วชื่ออะไรนามสกุลอะไร
แล้วคาดว่าตอนนี้หนีไปอยู่ฝั่งพม่า ทีนี้มันมีข้อมูลเชิงลึกด้วยว่า ครับ
เขาเป็นลูกเขยอีกคนนึงของพันเอกจลอโบที่เป็นเครือขายยาเสพติดด้วย
ทีนี้เรามาตามความคืบหน้าในเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
โดยทางด้านพลตำรวจเอกรุ่งโรจน์แสงครามรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ก็มีการบอกบอกออกมาบอกว่าตอนนี้ ตำรวจเนี่ยทราบชื่อนามสกุลจริงของเทพบุตรโซโลแล้ว
ชื่อว่านายปัณวิทย์ประทุมอายุสามสิบปีชื่อเล่นเขาเนี่ยชื่อโกแก่
จริงชื่อนี้ไม่ได้เป็นชื่อใหม่นะคุณ
คือตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี หกสิบ ที่สามารถจับกลุ่มแก๊งมันทุกเม็ดได้
จำได้ไหมฮะแก๊งมันทุกเม็ดก็อารวาสแบบนี้เหมือนกัน
จ้างคนไปทำร้ายคนที่หักหลังขบวนการยาเสพติดเหมือนกัน
แล้วก็มีชื่อของนายปัณวิทย์ประทุมหรือว่าโกแก่ออกมาด้วย
ว่าเป็นหนึ่งในผู้สั่งการของแก๊งมันทุกเม็ด

หัวหน้าแก๊งมัน ทุก เม็ดค่ะ คือหัวหน้าแก๊งมันทุกเม็ด
และเป็นเทพบุตรโซโลด้วย ใช่
ทีนี้จากการสืบสวนก็พบว่านายปัณวิทย์พร้อมกับพวก
ก็คือนายสุวิทย์อินทศรนายชาติชายพิมพ์บุตร
นายเจริญวุฒิชนะรัญชัยพัฒน์เป็นคนใช้งานเฟซบุ๊กนี้นั่นแหละ
แล้วทั้งสี่คนก็อยู่ในเครือข่ายอยู่ในแก๊งของมันทุกเม็ด
ขายยาเสพติดผ่านทางเฟซบุ๊กเทพบุตรโซโลมาต่อเนื่องเลยนะคะ
ใช่นะครับแล้วแต่ละคนบางทีเขามีเฟส

ก็จะตั้งชื่อไว้แล้วก็เขียนว่ามันทุกเม็ด
ตามด้วยชื่อจังหวัดอะไรต่างก็ว่ากันไป
ใช่แล้วนี่เวลาเขาสั่งการนะคุณเขาไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยค่ะ
สั่งการมาจากพม่ามีคนประสานงานอีกสามคน
ตอนนี้ตำรวจรู้ทั้งหมดแล้วแล้วก็อยู่ระหว่างการตามตัวเหมือนกันนะคะ
นี่เลยคือโฉมหน้าผู้ประสานงานทั้งสามคนคุณผู้ชม
ทีนี้คลิปการทำร้ายร่างกายเครือข่ายเทพบุตรโซโล
ที่มีคนแจ้งเบาะแสมายังเพจไทยรัฐเนี่ยนะคะ
ตำรวจไปตามจับกลุ่มตัวผู้ที่ก่อเหตุได้แล้ว
ก็เรานำเสนอข่าวไปมีนายนัทธวุฒิบุญทอง

นายธวัชชัยเมธากุลหรือว่ารันอายุสามสิบปี
แล้วก็นายวินัยเชียงบุญมีหรือว่าเจนอายุยี่สิบห้าปี

ซึ่งทางด้านพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
ผู้บัญชาการ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็เปิดเผยนะคะ
ว่านายปัณวิทย์หรือว่านายโกแก่

จะออกเดินทางไปต่างประเทศอยู่บ่อยครั้ง
แล้วก็จะใช้ช่องว่างระหว่างพรมแดน
ซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่ก็มีการสั่งให้
ทางตมแนวชายแดนเชียงแสนแม่สาย
แล้วก็แนวชายแดนหนองคายสกัดจับแล้วนะคะ
เพราะว่านายปัณวิทย์ก็มีหมายจับคดียาเสพติดอีกหลายคดีเลยค่ะ
ดูประวัติเขาหน่อยละกันว่าโชคโชนขนาดไหน

ภูมิลำเนาเนี่ยเขาเป็นคนพิจิตร
แล้วเมื่อปีที่แล้วมีการเปิดเฟซบุ๊ก
ใช้ชื่อว่าเจ้าพ่อพิศนุโลก

เพื่อที่จะรับยาเสพติดไปกระจายไปจำหน่ายต่อ
ไม่ต้องลงทุนเลยนะ ไม่ต้องเสียค่าสมัครด้วยจะสมัครได้เนี่ยเอาแค่บัตรประชาชนอย่างเดียวเลย รับของไปขาย ครับ
ก็ให้โอนมาหลังจากขายยาเสพติดได้คือไม่ต้องโอนก่อนนะคะ ครับ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนปี หกหนึ่ง เนี่ย
ตำรวจก็มีการกวาดล้างผู้ค้ารายย่อย

นายปัณวิทย์หนีรอดไปได้
จริงตำรวจเขามีการสั่งซื้อกับนายปรณวิทย์นะ
ใช่ล่อซื้อล่อซื้อจากนายปรณวิทย์นะฮะ
แล้วทีนี้นายปรณวิทย์ก็สั่งให้ลูกน้องเนี่ย

ปรากฏว่าคนหนึ่งหนีรอดไปได้คนหนึ่งโดนจับ
นั่นแหละครับก็คือการทลายแก๊งมันทุกเม็ด
อืม แล้วก็มีข้อมูลอีกค่ะคุณผู้ชม นะฮะ

นายโกแก่หรือนายปัณวิทย์เนี่ยนะคะ
สนิทสนมคุ้นเคยกับนายวีระหมื่นจดา
เขาเป็นนักค้ายาเสพติดรายสำคัญ
แล้วนายวีระเป็นลูกเขยของพันเอกจลอโบ
ที่เป็นกองกำลังผู้นำกองกำลังว้าแดง
คนที่ได้รับฉายาว่าราชายาเสพติดคนใหม่ต่อจากขุนสา
ซึ่งทางตำรวจปราบปรามยาเสพติด
เขาก็เคยบุกค้นบ้านพักหลายแห่งของนายวีระนะ
อยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ไปค้นทั้งสิบสี่จุดเลย
แล้วก็ตามไปยึดทรัพย์ของนายวีระได้มากกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท

ว่ามีการพบว่านายโกแก่นายปานวิทย์เนี่ย
แล้วนายปัณวิทย์เนี่ยเป็นลูกเขยอีกคนนึงนะ
ของพันเอกจลอโบอีกด้วย
ครับแต่เมื่อวานี้บิ๊กโจ๊กพลตำรวจโทสุรเชษก็บอกว่า

ไม่ต้องกลัวนะฮะเพราะว่ากลุ่มคนพวกนี้

เป็นเพียงคนธรรมดาธรรมดาที่ทำผิดอาญาคือค้ายาเสพติด
แต่พยายามใช้ช่องทางโซเชียล

นี่แหละแล้วพอใช้โซเชียลเนี่ยมีพวกเยอะไง
มีคนมาสมัครเยอะไงจะจำหน่ายยาเสพติดด้วย
แล้วก็สมัครไปรับจ้างรุมทำร้ายคนที่เบี้ยวยาเสพติด

โจ๊กบอกว่าตอนนี้จะสั่งการ
ให้ทุกด่านตรวจคนเข้าเมืองตามชายแดน
ก็สกัดจับให้คนพวกนี้อยู่ด้วยความยากลำบาก
บิ๊กโจ๊กเขามุ่งมั่นมาแบบนี้นะครับ